จากฟุตบอลมาต่อกันที่ฟุตซอลนะคะศึก เอ เอส ฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบเจ็ด
เปิดฤดูกาลแล้วแล้วก็มันตั้งแต่นัดแรกเลยค่ะ
นัดเปิดฤดูกาลนะคะห้องเย็นท่าข้ามทีมน้องใหม่ชุดสีชมพู
ก็เปิดบ้านพบกับแบงคอก บี ที เอส อันดับที่สามฤดูกาลก่อน สี่สิบหก วินาทีค่ะ
คทาวัฒน์ผู้พันธ์ก็ทำประตูแรกของฤดูกาลจากจุดโทษทำให้ห้องเย็นท่าข้ามนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์
ก่อนที่จะมาได้เพิ่มอีกสองประตูจากสรัญชื่นใจนาทีที่สอง
แล้วก็รัฐกรทับด้วงนาทีที่สิบสี่ค่ะ ส่วน Bangkok บี ที เอส นะคะ
ทวงคืนสองประตูจากผลงานของรามอนปาเปาทั้งสองลูก
ทำให้จบครึ่งแรกเป็นเจ้าบ้านที่ยังนำอยู่สามประตูต่อสอง
แต่ว่าในครึ่งหลังค่ะ แบงคอก บี ที เอส ก็แก้เกมมาได้ดี
แล้วก็มาได้สี่ประตูรวดนะคะ จากจุดโทษของเรนาโตมิรันดานาทีที่ ยี่สิบสี่
มุฮัมมัดอุสมันมูซ่านาทีที่ ยี่สิบหก แล้วก็รามอนปาเปายิง สาม
ยิงอีกสองประตูนะคะนาทีที่ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบเก้า
จบเกมเป็นแบงคอก บี ที เอส ที่พลิกกลับมาชนะ หกประตูต่อสามค่ะ

คู่ต่อมานะคะพัทยาไทเทคชุดสีขาวเปิดบ้านที่โรงเรียนเมืองพัทยาสอง
พบกับนครราชสีมาเดอะมอลล์วีวันค่ะ ครึ่งแรกซูเปอร์แคทเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน สาม ครั้งนะคะ
ได้ประตูจากธนกรวิชิตกิ่งนาทีที่ห้า พีรวัตรช้างยาวนาทีที่สิบสอง
แล้วก็บรูโน่ ฟาคัญญาจากจุดโทษที่สองนาทีที่สิบเจ็ด
ส่วนเจ้าบ้านก็มาทวงคืนได้จากโรมันโดนาทีที่แปด
ทำให้จบครึ่งแรกทีมเยือนยังนำอยู่สามประตูต่อสอง
ครึ่งหลังค่ะเริ่มมาได้เพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้นนะคะ
เทคก็ตามตีเสมอ สามสาม ค่ะ ได้ประตูจากโรมันโด
ก่อนที่พีรวัตรช้างยาวจะยิงประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้
นาทีที่ ยี่สิบสี่ ให้นครราชสีมานำ สี่ ประตูต่อ
สาม แต่เกมไม่ได้จบแบบนั้นค่ะ
เจ้าบ้านมาทวงคืนสามประตูรวดนะคะ
ได้ประตูจากสามารถการพักดีสองลูกนาทีที่ยี่สิบสี่แล้วก็
ปิดท้ายด้วยราฟาเอลในช่วงก่อนหมดเวลา สอง นาที
ช่วยให้ไทเทคแซงชนะไปแบบสุดมัน หก ประตูต่อ สี่
ประเดิมเก็บสามคะแนนฉลองการย้ายสนามเย่าแห่งใหม่ค่ะ

พลิกล็อกค่ะชนะราชนาวีไปสองประตูต่อหนึ่ง
ส่วนมเกษมบัณฑิตก็ชนะสุราธานีไป สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ
โปรแกรมวันนี้นะคะเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดด้วย
แล้วก็สมุทรสาครพบกับศรีสะเกดฟุตซอลคลับ